คุณผู้ชมครับมาดูสองคลิปบนรถเมย์แชร์กันในโลกโซเชียล
เรื่องแรกหลายคนเครียดเวลาไปไหนมาไหนนะครับในชั่วโมงเร่งด่วน
เพราะอะไรคนกรุงก็รู้ดีอยู่รถมันติดสาหัสเหลือเกิน
แล้วขึ้นรถเมย์บางเส้นทางเลยนะโอ้โหสามชั่วโมงกว่าจะถึงอะค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่บนรถเมษายยี่สิบแปดคันนี้
ขึ้นคันนี้แล้วรับรองไม่เครียดไปดูคลิปกันไหม ได้ค่ะ ฉันกำลังจะตาย
จริง ไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ ไม่แฟน เป็นนั่นหรือไม่ร้องไห้ ฉันไม่ฟังอย่างจริงและฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะโอ๊ยจะตายแล้วโอ๊ย ไม่ไหวจริงๆ จบกันที่เรา ก็ยังเป็นเหมือน
ดูสิคุณ คุณดิฉันรีบ search หาเลยค่ะว่ารถเมล์สายยี่สิบแปดนี่เขาวิ่งไปไหนบ้างจะไปดักรอที่ป้ายรถเมล์ เนี่ยเดี๋ยวไปรอหน้าออฟฟิศเลยดีไหมเออ ครับ
คือเขาบอกว่าข้อมูลรถเมษายยี่สิบแปดเนี่ยนะเขาวิ่งหมอชิดตลิ่งชัน
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับก็เป็นเสียงร้องเพลง
ปนกับเสียงหัวเราะของผู้โดยสารนะฮะแล้วก็นี่เล่นกล้องด้วยนะ
เล่นกล้องของคนที่ถ่ายด้วยนะฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตาย
นี่นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นกระเป๋ารถเมษายยี่สิบแปดอารมณ์ดีคนนี้นะครับ
เปิดแสดงให้กับผู้โดยสารรับชมได้ฟรีกันเลย
ร้องได้ทุกเพลงเลยเต้นได้ทุกท่าเลย
ก็ในเพจในที่มีการโพสต์มาเขาบอกว่ารับรอง
ถ้าคุณขึ้นรถสายนี้จะได้รับเสียงหัวเราะนะครับ
และอารมณ์ดีตลอดเส้นทางอย่างแน่นอน
กระเป๋ารถคันนี้ยังฝากบอกสาย ยี่สิบแปด ฮาไม่มีบูด
ที่แน่กระเป๋าโสดค่ะฝากโปรโมทด้วย
กระเป๋าโสดนะคุณนะ นะครับ ไปดูอีกสายดีไหมคุณ

ใช่ฮะคลิปนี้มาจากกล้องติดรถเมษาย๕๑
พนักงานจอดรถที่ท่าหมอชิด
ขณะที่กระเป๋ารถเมย์ลงไปเข้าห้องน้ำ
มีผู้โดยสารชายแต่งตัวดีนะครับสวมเสื้อเชิดแขนยาวสะพายกระเป๋า
เดินมาขโมยกระเป๋าเงินที่วางหลังรถก่อนจะหลบหนีไปคุณ
เงินที่ได้จากการขายตัวรถเมย์ถูกขโมยไปหมดเลยนะครับ
ทำให้พนักงานเก็บเงินสาย ห้าหนึ่งเจ็ด เดือดร้อนมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ

จึงนำคลิปมาโพสต์เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแสกันหน่อย
เพราะว่าบนรถเมย์เดี๋ยวนี้เขาก็ติดกล้องแล้วนะนะครับ
เป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดอยู่ทุกที่เหมือนกันแล้วนะครับ